คุณผู้ชมฮะคุณลุงวัยหกสิบห้าปีท่านหนึ่ง

โฆษณาสูง สิบห้า เมตร ประชดกะจะฆ่าตัวตายและประชดลูกชายด้วย แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องรุดไป
ช่วยนะฮะ โอ ค่ะโอ้โหต้องเกลี้ยก้ ล่อมฮะท้ายที่สุดคุณลุงก็ยอมใจอ่อนนะคุณนะ เออ
ลงมานะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองพัทยาเข้าตรวจสอบบริเวณถนนเทพประสิทธิ์
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ก็ไปพบว่าคุณลุงคนนี้แหละฮะ
ปีนขึ้นไปบนเสาป้ายโฆษณายังไม่ถึงสุดแต่มันก็สูงแล้วนะฮะ

ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยา

ที่เกิดเหตุพบชาวบ้านกำลังมุงดูเหตุการณ์จำนวนมากนะครับ
ทราบชื่อของคุณลุงที่ปีนขึ้นเสาไฟก็คือคุณลุงพัทรบูรณ์บุญยวัฒน์อายุ หกสิบห้า ปี

เสาป้ายดังกล่าวมีความสูงประมาณ สิบห้า เมตร
ในขณะที่อยู่บนเสาเนี่ย
คุณลุงพัทรบูลก็ร้องไห้เสียใจอยู่ตลอดเวลานะคุณ
แม้ว่าจะเกาะอยู่ตรงนั้นบางทีก็นั่งอยู่ตรงที่เป็นขอบที่นั่งได้นะฮะ
ร้องไห้เสียใจตลอดเวลานะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามพูดเกลี้ยกล่อมนานกว่า สามสิบ นาที
ลุงลุงเป็นอะไรลุงมีอะไรลุงคุยกันนะ

จนกระทั่งท้ายที่สุดฮะลุงก็ยอมที่จะปีนกลับลงมาได้อย่างปลอดภัย
สอบถามคุณลุงพัทรบูรณ์เล่าให้ฟังถึงสาเหตุที่ทำไป
เพราะอะไรรู้ไหมคุณน้อยใจลูกชาย

ลูกหาว่าลุงหาว่าพ่อเอาเงินของลูกไป
พ่อก็เลยมาตัดสินใจเลยปีนเสาป้ายโฆษณา
กระโดดลงมาฆ่าตัวตายประชดลูกซะ
ตำรวจนำตัวไปสงบสติอารมณ์
แล้วก็ติดต่อประสานโดยเฉพาะประสานลูกชายคุณ
ให้มารับตัวกลับบ้านต่อไปแล้วก็ต้องพูดคุย

อย่าให้คุณพ่อน้อยใจแบบนี้อะไรเนี่ย
งั้นพ่อจะมาก่อเหตุแบบนี้อีกนะครับ